คุณผู้ชมครับ ไปพิสูจน์เรื่องของผีกระสือกันหน่อยดีกว่า

ใช่มันจะมีแต่หัวใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีไส้ไฟกระพริบกระพริบ

นี่ชาวบ้านที่ประจันตคามที่ปราจีนบุรีเขากำลังพิสูจน์กันอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน

ตอนนี้ประชาชนประมาณ รวมๆห้าสิบคนนะครับ ที่ จะมาดูกันนะครับ วันนี้
เมื่อคืนมีคนถ่ายคลิปได้นะครับมีคนถ่ายคลิปเป็นแสงไฟนะครับ
เดี๋ยวผมจะขอคลิปนะครับ แล้วจะมาโพสต์ให้ดูอีกทีนะครับ
แล้วขึ้น ก็ คือเมื่อคืนนี้วิจัยแล้ว แต่จากการที่ผมได้ไป สำรวจพื้นที่

งของเครื่องบินกับแสงที่เราเห็นเนี่ย คนละเรื่องเลยแตกต่างกันเลย

แต่ละจุดจุดพอพอขึ้นจุดหนึ่งปั๊บจะมีเสียงหมาหมาเห่า
ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยครับ นะครับ ตลอด มันจะรับรับกัน เสียงหมาจะหอน
อันนี้เป็นภาพเมื่อคืนที่เขาไปพิสูจน์กัน
แต่คืนวันก่อนมีชาวบ้านเขาเจอ

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็เลยไปรอไปพิสูจน์ดูว่าเออจะเจอจริงมีจริงไม่มีจริงอะไรยังไง
แต่ชาวบ้านบอกว่าไอ้วันที่เจอเนี่ยเขาวินิจฉัยกันแล้ว ใช่แน่ ว่าใช่แน่

บอกว่าเนี่ยแถวนี้มันเป็นหนองน้ำ ใน ลำคลอง
แล้วก็แถวนี้มันมีพวกวัวที่มาคลอดลูกอะไรอย่างนี้
บางทีพวกผีกระสือหรือว่าผีโพรงหรือว่าว่านโพรงที่คนเลี้ยงไว้เนี่ย

อาจจะมารอกินรกวัวก็ได้
ก็เลยแบบเห็นแสงไฟกัน
เป็นพื้นที่ตำบลโพงามนะครับ
หมู่สิบสี่อำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรีนะฮะ

มีคนบอกว่าเห็นดวงไฟขนาดใหญ่เท่าลูกมะพร้าว
ลอยสูงเหนืออากาศสักสองเมตร
ทั้งในคลองในหนองน้ำตามถนนและคอกวัว
เนี่ยผีกระสือมันมากินพวกรกวัว

ชาวบ้านเขาก็เลยต้องมาพิสูจน์กันเมื่อคืนนี้
กะว่าถ้าออกมานี่ก็ ถ่ายทอดสดโชว์กันเลยนี่นะฮะ

มีชาวบ้านนะคนหนึ่งบอกว่าขณะที่เขากำลัง
นั่งถักไม้กวาดอ่าเดี๋ยวเราเป็นภาพ
ถักไม้กวาดอยู่ที่หน้าบ้านเขาอยู่กันสี่ห้าคนช่วงกลางดึกเมื่อคืนวันก่อน
เงยหน้าขึ้นไปเห็นดวงไฟขนาดเท่าลูกมะพร้าวลอยสูงจากพื้นสักสองเมตรกว่า
อยู่ริมถนนหน้าบ้าน นี่ฮะแบบนี้เลย นี่ ก็ทัก ให้เพื่อนที่ถักไม้กวาดเนี่ยดูกัน
ตกใจกันใหญ่ ค่ะ เขาก็ตกใจกันใหญ่มาแบบนี้คุณเดี๋ยวมาสอน
เหมือนในหนังเลยอะ ผ่านเราไปเลยอะ
กินตับไตไส้พุงเราไหมเนี่ย เนี่ยฮะเขาทักเพื่อนให้ดูพอเห็นตกใจกันใหญ่อยู่กันสี่ห้าคนนะ
แต่ตอนที่กำลังยกโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยจะเอาโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพเนี่ย
แม่จะส่งมาให้คุณเขมสอนที่ไทยรัฐนิวโชว์ดูซะหน่อย
ปรากฏว่า ไอ้แสงไฟประหลาดเนี้ยมันทำท่าพุ่งใส่เข้ามา ค่ะ วงแตกถ่ายไม่ทัน โอ้โห
แสงนี้มันก็หายไปที่ริมคลองชายทุ่งก็เลยเล่าเล่าต่อต่อต่อกัน
เมื่อคืนนี้ก็เลยต้องมาพิสูจน์กันไงค่ะกะจะเจอให้ได้เนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงนะครับที่เขาเล่านะครับ อยู่ด้วยกันหลายคนค่ะสี่ห้าคนกับเด็กเด็กนี่แหละค่ะ ก็พอดีป้าแกเหลือบไปเห็น ป้าป้าคนข้างหลังเนี่ยค่ะเหลือบไปเห็น แล้วก็เลยแกแกก็เลยเรียกเรียกให้ไปดูว่ามัน
มันเป็นแสงไฟอะไร อ่านี่ก็เลยลุกขึ้นไปดูระหว่างเนี้ยค่ะระหว่างกลางก็ ก็เห็นแสงไฟ สีเขียวกับสีแดงมันมันมันมันแวบอะค่ะ มันแวบแล้วก็หยุดแล้วก็แวบแล้วก็หยุด
เฮ้ย แล้วก็ ก็เลยเรียกน้องอีกคนนึงมาดูด้วยกัน
น้องคนเสื้อขาวเราเรียกมาดูด้วยกัน
นี่ก็ ค่ะผ่านระหว่างปลายไม้ปลายต้นไม้เนี่ยค่ะ อ่า
ผ่านไปสักพักนึงก็เรียกน้องน้องก็มาดูแล้วทีนี้ค่ะ
กลับก็มันก็กลับกลับไปทางนี้ค่ะกลับทางทางทิศตะวันออก
ก็คิดว่าเป็นกระสืออย่างนี้แหละก็คิดไปอย่างเงี้ย
เพราะชาวบ้านก็บอกว่าถ้าไม่ใช่กระสือแล้วอะไรอะ

ส่วนเจ้าของเฟซบุ๊กฟลุกบาก้านายพิเชษคุณสุขเป็นเจ้าหน้าที่อาสา
กู้ภัยร่วมกับตันยูบอกว่าพอรู้เรื่องจากชาวบ้านนะคะครับ
ตัวเองกับกู้ภัยมากันยี่สิบกว่าคนเลยนะคะมาพิสูจน์อะ
แสงไฟประหลาดนี้มันคืออะไรใช่กระสือจริงหรือเปล่า
ตลอดสองคืนที่ผ่านมาก็กระจายกำลังกันเลย
ตามเขตป่าคอกวัวคอกควายระหว่างที่ทุกคนเฝ้าดูกระสือ
ปรากฏว่า เห็นดวงไฟสีส้ม ขนาดเท่าลูกมะพร้าว เป็นยังไงฮะ โอ้โห
นี่เหรอใช่ป่ะเนี่ยลอยอยู่เหนือต้นไม้
คุณเขียนมาสอนอย่ามาล้อเล่น จริงสูงประมาณสักสี่ห้าเมตรได้นะ
จากพื้นนะแล้วลอยเข้าไปที่คอกวัว
แล้ววัวส่งเสียงร้อง แล้วหมาหอนอะ ทุกอย่างอะ เขาก็รีบวิ่งไปดูกัน
แต่ยังไงรู้มั้ยพอไปถึง ไม่มีอะไรเลย เป็นอะไรฮะ อ่า

ก็เลยไม่รู้ว่าแสงไฟประหลาดคืออะไรคือกระสือจริงหรือเปล่า
ความเชื่อของคนแถวนี้ว่าเป็นกระสือ
พวกผมก็เลยนำกำลังนำเพื่อนที่เป็นอาสาด้วยกัน
ลองมาพิสูจน์ดู ว่ามันมีจริงไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เลยมามาในพื้นที่ก็เจอน้อง
แล้วก็เจอชาวบ้านที่เขาเฝ้าดูกันอยู่แล้ว
เขาก็บอกว่า เคยเจอเป็นแสงไฟลอย
อยู่ประมาณสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนที่ผมมาเมื่อคืนนี้ก็ยังยังไม่พบนะครับ
เพราะว่าผมคิดว่าคนมันเยอะนะครับ
คนมันเยอะเกินมันก็เลย
เป็นในนี้ผมก็ไม่มาครับคนมันเยอะขนาดนี้มันเป็นร้อยคนเป็นร้อยจริงครับ
สำหรับคนแก่แถวนี้ที่ผมเคยถามนะครับ
เขาก็เคยเจอเคยพบเคยเห็น
แต่คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเขาจะเรียกเป็นอะไร
เป็นกระสือหรือเป็นผีโพงอะไรประมาณนี้ครับ
ความเชื่อทางอีสานมันมีอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้
แต่คือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็เลยมาพิสูจน์เหมือนกันครับ
นี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วย
ไฟข้างหลังนั้นไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ก็น่าจะเป็นไฟไฟข้างทางไฟตามบ้านคนอะไรอย่างนี้
แต่ถ้ากระสือมาเป็นแผงไฟขนาดนั้นก็เกินไปแล้ว

อันนี้ที่บินไปบินมาก็ไม่ใช่นะฮะนี่แมลงนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าพอเขาเห็นแล้วเขาตามไปกันใช่ไหมแถวคอกวัว

ตามไปแถวคอกวัวอะไรเนี่ยก็ไม่เจอ
เพื่อให้ชัดทีมกู้ภัยนะแล้วก็ชาวบ้านด้วย
คุณนัทพงศ์ด้วยผู้สื่อข่าวของเราช่างภาพเราด้วย
ก็เลยตกลงกันว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า

ตอนมืดเลยเมื่อคืนเนี่ยไปกันให้ชัดเลย
แต่ตกลงกันว่างดใช้เสียงปิดแสงไฟทุกชนิด
ไฟไหนมาจะได้ชัวร์ปิดกันให้หมด
ไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
ไม่เจอแสงอะไรลอยออกมาเลยนะฮะ
คอกสัตว์คอกวัวจุดไหนของหมู่บ้านก็ไม่มี
แต่ระหว่างที่กำลังกระจายกำลังกันมองดูแสงไฟ
มีกู้ภัยคนหนึ่งบอกกับคุณนัทธพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเขาเห็นแสงไฟลอยผ่านไร่มันสำปะหลังของชาวบ้าน
จากนั้นจุดที่ต้องสงสัยอยู่มันมีเสียงหมาหอนขึ้นมา
ก็เลยพากันเดินเข้าไปขยับเข้าไป
เพื่อจะไปที่จุดนั้น ปรากฏว่าพอไปถึง ไม่เจอ ค่ะ
คุณนัทพงศ์ก็เลยบอกว่ากลับก่อนดีกว่า
มือถือหมด เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาติดต่อใครไม่ได้

ก็ต้องรอการพิสูจน์ต่อไป ใครไปฉายไฟฉายเล่นเนี่ย อืมนะคะ
แต่คุณนัทพงศ์ กลับมาแล้วใช่ไหม ตีให้มือหัก
ยังไม่มา แต่ไม่ได้อยู่ในป่าฮะ อ้าวเหรอ ยังรอดูอยู่ใช่ไหม